จะพาไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคใหญ่ๆกันค่ะ
ต้องบอกว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย

ลงพื้นที่เดียวกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูขบวนหาเสียงของพักประชาธิปัตย์กันนะคะ
นำโดยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก
และขบวนการหาเสียงของพักเพื่อไทย
นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
เดินไปป๊ะกันโดยบังเอิญเนี่ยค่ะ
เจอกันระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงช่วงเช้าวันนี้เองนะคะ

นายอภิษฎกับคุณหญิงสุดารัฐก็ทักทายแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะเห็นไหม

แต่ในชีวิตจริงเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์กันนั่นแหละ

ซึ่งนายอภิษฎก็แซวแบบติดตลกนะบอก
อย่าขยันมากนะครับผมกลับก่อนนะ

แล้วก็ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปหาเสียงกับผู้สมัครกันต่อ

แนะนำตัวผู้สมัครสอสอราชบุรีทั้งห้าเขต
ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีแล้วก็ร้านค้าตลอดแนวถนนอมรินทร์
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนก็ให้การต้อนรับค่ะ
เอาดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจ
ยังมีนายสุนทรคมขำหรือว่ากล้วยเชิญยิ้มตลกชื่อดัง
มาช่วยประชาสัมพันธ์หาเสียงด้วยนะ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีการโพสต์เดี๋ยวนี้ปล่อยภาพออกมาเยอะมาก
ลุคใหม่เต็มไปหมดเลยมีการพงมีการโพสต์ค่ะ

โพสต์ภาพชุดออกกำลังกายในท่าทางธรรมแมง
ระบุว่าวันหยุดมาออกกำลังกายกันครับ
และติดแฮชแท็กว่าผมพร้อม

ใช่แต่ก็ดีค่ะเห็นแบบนี้บ้างมันก็ผ่อนคลายอะนะ